ไปช่วงที่แล้วกรณีคุณปู่คนนี้อายุหกสิบห้าปี
ไม่รู้ทำยังไงล่ะหายไปที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี

คุณปู่บอกว่าที่ออกมาได้เนี่ยมีผู้หญิงชุดดำ
กลุ่มเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขาสอยดาวพร้อมด้วยชาวบ้านกว่าห้าสิบคนเนี่ยค่ะ
ระดมกำลังกันไปค้นหานายศักดิ์ยามสุขอายุ แปดสิบห้า ปี
เป็นชาวบ้านที่อำเภอสอยดาวก็หลงป่าหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนช่วงเช้านะคะ
ล่าสุดก็เจอตัวนายสมศักดิ์แล้วล่ะ
เจอตัวอยู่ในสภาพอ่อนแรงทีเดียว
คืออยู่ลึกเข้าป่าไป สองถึงสาม กิโลเมตรอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนะคะนำตัวออกมาจากป่า
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสอยดาว
หลังจากนั้นแพทย์ก็ฉีดยาบำรุงให้แล้วก็ตรวจร่างกาย
ก็พบว่านายศักดิ์มีเพียงอาการอ่อนเพลียจากการขาดอาหาร
ก็เลยรอให้ดูอาการไปก่อนแล้วก็อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านค่ะ
สอบถามนางสุภาพยามสุขเป็นลูกสาวของนายศักดิ์บอกนะคะ
บอกว่าสอบถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้พ่อเล่าค่ะบอกว่าได้เจอผู้หญิงลึกลับ
ผู้หญิงสวมชุดดำเมื่อคืนวันศุกร์
ผู้หญิงคนนี้บอกทางให้ออกจากป่า
ชี้ให้เดินไปในทิศทางตะวันออก
ให้เดินออกไปในทิศตะวันออก อืม
ทีนี้พอเริ่มเช้า ตอนเช้านะ

สรุปเป็นทางออกจากป่าจริงๆอะ โอ้อะฟังลูกสาวของคุณปู่เนี่ยเล่าหน่อยค่ะ เหรอ ใส่ชุดดำสีดำดำ
มาช่วยตาแต่ผู้หญิงชี้ทางให้ไปทิศตะวันออก
บอกให้เดินไปเลยตัดไปเลย
เนี่ยค่ะ ผู้หญิงชุดดำถ้าเป็นความเชื่อของของชาวบ้านเนอะเป็นหญิงสาวจากเมืองลับแลหรือเปล่า

เคยได้ยินมาว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ชุดดำ ใช่ไหม
ทีนี้มีมีวิธีการบอกเอาชีวิตรอดอยู่ในป่า ด้วยนะคะ คือนายศักดิ์เนี่ยเขาเล่าอีกว่าตอนอยู่ในป่าเนี่ยตอนนั้นรู้สึกหิวครับ
เขาได้อมใบไม้ไว้สามใบนะคะอยู่ในปากรู้สึกเหมือนว่าเป็นอาหาร
แล้วก็มีการกินน้ำในคลองเพื่อประทังชีวิตเอาไว้ค่ะ
ไปถามลูกชายบ้างลูกชายคือนายแดงยามสุขเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยร่วมค้นหาพ่อด้วยนะตั้งใจว่าจะต้องหาพ่อให้เจอ
เนี่ยไม่งั้นพ่อต้องอาการหนักแน่ๆเพราะว่าอิดโรยมากแล้วก็มีพายุฝนลงมาด้วย
ก็เลยทำให้ร่องรอยต่างเนี่ยพอฝนตกเนี่ยร่องรอยมันหายไปไงก็เลยหายากขึ้น
ก็เลยไปบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาขอให้เจอพ่อในที่สุดก็เจอนะคะ อืม ครับ เออ
เรื่องแบบนี้ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนอ

สิ่งที่มันอยู่ในป่าในเขานี่บางทีมันก็พิสูจน์ไม่ได้นะ